นาฬิกาสามนาทีนะครับคุณผู้ชมติดตามข่าวใหญ่กันต่อ
ประเด็นการเสียชีวิตของนางดวงจันทวีพันธ์
ซึ่งทางญาติบอกว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำนะครับ
แม้ว่าตำรวจจะสรุปคดีนี้ไปแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะตำรวจสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่ญาติก็เชื่อว่านางสาวดวงจันทร์ถูกฆาตกรรม
เพราะว่าสภาพที่ไปเจอคือมีถุงพลาสติกคลุมอยู่ที่ศีรษะ

แล้วก็นอนอยู่บริเวณที่วางเท้าอยู่เบาะด้านหลัง
แล้วจุดที่ไปพบรถมันก็คืออยู่กลางทุ่งนามืดเปลี่ยวเลย
เสียชีวิตแล้วก็มีข้อพิรุธหลายอย่างที่ทางญาติชี้ออกมาเป็นข้อไปเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการไปร้องให้ติดตามคดีนี้กับทางกองปราบ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณผู้ชม
ทั้งทนายรณรงค์แล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะคะ
อยากจะไปพบท่านศรีวราเพื่อขอความเป็นธรรม

นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็มาพร้อมกับคุณแม่บัวทองโสภาลุนอายุห้าสิบเอ็ดปี
แล้วก็ญาติพี่น้องของนางสาวดวงจันทร์เนี่ยนะคะ
ก็ไป ไปพบ ที่ไปที่สตชเพื่อที่จะพบพลตำรวจเอกศีวรารังสิตพรามนกุล

เพราะว่าอยากให้ตั้งชุดสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เพราะอย่างที่บอกว่าไปพบพิรุษทางคดีหลายอย่าง
แล้วครอบครัวก็ไม่คิดว่านี่คือการฆ่าตัวตาย
ตามที่ตำรวจสพลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญระบุ
ครับคือสพลืออำนาจเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ใช่ไหม
ที่เสียชีวิตนะครับเมื่อวันที่ สี่ เมษายน
ก็เข้าไปตรวจสอบทั้งสภาพรถแล้วก็พยานหลักฐานต่างนะครับ
ก็มีการสรุปออกมาว่า
นางดวงจันทวีพันธ์เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายนะครับ
และทีนี้ญาติไม่เชื่อก็ต้องมาขอกองปราบ
เป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน
แล้วก็ขอเข้าพบรองศรีวรานะฮะก็ถือว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายเหมือนกัน
ใช่ค่ะทีนี้ท่านศิวราก็เรียก
พลตำรวจตรีถวายบูรณรักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจเจริญ
และพันธุ์ตำรวจเอกชัชนันพรบุตร

ให้มาชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจริงก็บอกค่ะ
หลังจากเกิดเหตุก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
เพราะถ้าเกิดว่ามีคนจะมาก่อเหตุ

หรือว่าลายนิ้วมือของบุคคลอื่นบนถุงพลาสติกใช่ไหมคะ

ไม่พบดีเอนเอของบุคคลอื่นปรากฏเลย
สิ่งที่เจอเป็นดีเอนเอของคนในครอบครัว
แล้วก็ตัวของผู้เสียชีวิตเอง
ตอนนี้ยังต้องรอเรื่องของผลการตรวจลายนิ้วมือแฝงอีกนะคะ

มันเกิดเหตุถนนทางไปทุ่งนา
ในพื้นที่บ้านน้ำท่วมที่อำเภอหลืออำนาจจังหวัดอำนาจริง
ตรงนั้นมันเป็นทุ่งนาโล่งคุณผู้ชม

แต่ตำรวจเขาก็ต้องไปไล่ภาพค่ะ
กล้องวงจรปิดมีจุดไหนบ้าง

เขาก็ไปไล่ดูตั้งแต่ผู้ตายออกจากบ้าน

ที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุมากที่สุด
คือบริเวณปั๊มน้ำมันแล้วก็หน้าวัด
พอไปตรวจสอบดูก็ไม่พบความผิดปกติ
ไม่ได้เห็นว่ามีใครจะมาสะกดรอยตามอะไรนะคะ
แต่เห็นภาพที่นางดวงจันทร์ลงจากรถที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อนะครับ

ไม่มีพยานหลักฐานที่ระบุว่ามีคนอื่นทำให้เสียชีวิต
ก็เลยสรุปคดีนี้ว่าเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
หรือว่าการฆ่าตัวตายนั่นเองนะคะ
โดยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจริง
ก็ยอมรับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินคดี
เรื่องของทรัพย์สินของผู้ตาย
ทางญาติของผู้ตายยืนยันว่ามีเงินสดมันหายไป
เป็นเงินสดหนึ่งแสนบาทที่ผู้ตายพกติดตัว
แล้วก็สมุดเป็นสมุดเล่มสีฟ้า
ที่บันทึกรายการรายชื่อลูกหนี้หายไป

ตรงนี้ค่ะตำรวจบอกว่ายังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจตรีนัทธวุฒิโยธินอุปมัย
นายแพทย์กลุ่มงานพยานิติพยาธิแพทย์
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เป็นผู้ตรวจสอบชนะสูตรพลิกศพครั้งที่สอง
ก็ยืนยันไม่ได้ว่านางสาวดวงจันทร์จะฆ่าตัวตายหรือไม่
คือตรวจสอบได้แค่เสียชีวิตจากระบบหายใจล้มเหลวอะค่ะ
ส่วนยาที่เมื่อสักครู่คุณสืบสกุลบอกว่า
มีการไปซื้อยาแก้ปวดมากิน
ตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการขาดอากาศหายใจ
เพราะว่าข้อมูลตรงนี้ไปสอดคล้องกับโรงพยาบาลที่แรก
ที่มีการตรวจชนะสูตรพลิกศพ
ว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ส่วนบาดแผลที่ทางญาติของผู้ตายก็ติดใจว่า
ทำไมมีบาดแผลบริเวณตา
อันนี้จะต้องไปสอบถามแพทย์คนแรกที่ตรวจ
เพราะว่ากว่าศพจะมาถึงตนเองนั้น
สภาพมันก็เปลี่ยนไปมากแล้วนะคะ
จากนั้นค่ะระหว่างที่มีการประชุมความคืบหน้าทางคดี
พลตำรวจเอกศีวราก็มีการสอบถามญาติ
เพราะว่าญาติเขาก็บอกไงว่าเขาโดนข่มขู่
ท่านศรีวราก็ถามว่าที่บอกว่าโดนข่มขู่มีหลักฐานไหมล่ะ

เขาก็เปิดให้ฟังพร้อมกันในที่ประชุมเลยค่ะ
เป็นหลักฐานการสนทนากับผู้หญิงที่บอกว่าเป็นภรรยาของตำรวจ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปฟังจังหวะนี้กันหน่อยนะคะ
ตอนคุณเฉย นักข่าวมาลงมาวันนี้มาสัมภาษณ์คุณแพทเสร็จ สิ่งที่นักข่าวพูดบอกญาติเขาอะ เอ่อติดใจว่าภรรยาผู้กำกับชื่อชื่อรวยอะเป็นคนออกดอกแล้วอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็เลยทำให้ตำรวจไม่กล้าออกข่าว ไม่ไม่
เอ่อคุณช่างก็เลยบอกว่า เอ่

ถ้าไทยรัฐหรือใครก็ได้ลงข่าวอย่างเงี้ย

อยากเป็นศัตรูกับกระทบกูแค่นิดเดียวกูบอกเลยตอนนี้กูของแท้ อันนี้
อย่ากระทบกูก็พอความหมายคือกูตั้งใจช่วย
แต่ในเมื่อกูหาไม่ได้แต่กูอะไม่ใช่คนที่จะไม่ไม่สงสารน้อง
แต่กูเนี่ยใครมาแตะกูบอกเลยว่ากูเอาไม่ถอย
ทีนี้นักข่าวเนี่ยก็บอกว่าคืนนี้จะลงข่าวเกี่ยวกับสามีเกี่ยวกับภรรยาท่านผู้กำกับนะครับ

ถ้ามึงทำกูนะครอบครัวมึงก็อยู่ยากกว่านี้กูจะเอาให้ถึง
คืออย่างนี้พี่แม่ขา ไม่ไม่ไม่กูตอนนี้กูเลิก
พวกมึงแล้วเพราะกู ไม่เชื่อ ใจมึง เอาแค่ว่าอ่า อ่า ครับ
ห้ามนักข่าวที่ส่วนกลางของมึงมึงจะทำอะไร
ได้แต่ถ้ามีข่าวกระทบถึงกู มึงก็มีลูกมึงก็มีเมียเพราะฉะนั้นชัชนันก็รู้สึกไม่ต่างกันกู ฟังมึง ครับ
เอาแค่ว่ามึงอยากกัดใครมึงกัดไปแต่ต้องไม่กระทบกูเพราะกูไม่
ออกดอกอะไรกับน้องมึงแล้วกูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ถ้าการทีวี

สนฟังก่อน ถ้าข่าวทีวีจะทำให้เสียหายกูไม่โทษใครนอกจาก
มึงเพราะมึงเป็นคนไปร้องเพราะฉะนั้นมึงก็ต้อง ก็ต้องเป็นอะไรเอง
จะด่าตำรวจได้แต่ด่าคนชื่อสุขสมรวยวันธัญกุลไม่ได้
พูดถึงพี่เลยนะผมอย่าไปพูดถึง

ฉะนั้นมึงจะมาบอกว่ามึงไม่เกี่ยวไม่ได้ อะไรก็ได้
แต่ต้องไม่กระทบกับกูกูโอเคเรียกร้อง
ความเป็นธรรมแต่ถ้านักข่าวลงข่าวพาดพิงถึงครูไม่ดีครูก็จะ

ลงข่าวถึงมึงไม่ดีเหมือนกัน เข้าใจนะกูเตือนแค่นี้ คืออย่างนี้คือ
อย่างนี้ที่ผมคุยกับนักข่าวนี่ผมไม่ได้สงสัย
ผมสงสัยถังแตก กูไม่ฆ่าแต่ว่ามีชื่อรวยมามีชื่อคุณอะไรเฮีย
กลับแต่กูก็จะบอกมึงว่ามึง

ใช่ไหมฮะความต้องการที่ท่านมาขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ส่วนเรื่องจะสืบไปได้ความแค่ไหนอย่างไรก็ ก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกที นะฮะ นะฮะ
เอาตามนี้ไปก่อนนะฮะ ถูกใจนะ
ก็ตามกระบวนการถูกใจไม่ถูกใจไม่รู้แหละนะ
มันก็ไปตามกระบวนการของมันนะครับ
เมื่อมันเข้าวิทยามาตราสอง นะฮะ
โรงพักท้องที่รับคดีไว้แล้วต่อมาจำหน่าย
เดี๋ยวผมก็ใช้อำนาจสั่งให้กองปราบดำเนิน
นี่แหละครับหลังจากฟังคลิปเสียงแล้วนะครับพลตำรวจเอกศิวราก็ถามทางญาติของนางสาวดวงใจ
ถูกใจไหมถ้าเป็นทางญาติก็อาจจะพยักหน้า
แต่ถ้าหันมาถามทางพันธ์ตำรวจเอกชัชนัน
พรบุตรภูมิกับการสพลืออำนาจบ้าง
ถูกใจไหมคงไม่ถูกใจนะ
เพราะว่าผู้กำกับก็ยอมรับว่านี่คือเสียงเมียของตัวเอง
ที่โทรพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งในลักษณะ
อย่าดึงเธอเข้าไปเกี่ยวพันกับคดี
เช่นนั้นจะเดือดร้อนถือว่าเป็นการขู่
คุณแต่เรื่องของการขู่มันเกิดจากความเข้าใจผิด
เพราะว่าอะไรภรรยาของผู้กำกับ
ชื่อเขาไปคล้ายกันกับเจ้าหนี้
รายใหญ่ที่ปล่อยเงินกู้
เพราะว่าเจ้าหนี้จริงเขาชื่อว่านางสำรวยสมพงศ์
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเราจะมีเสียงสัมภาษณ์
ในทุนรายใหญ่ให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วย
แต่ภรรยาของผู้กำกับชื่อเขาคล้ายกันเฉยว่าสุขสำรวย
ทีนี้พอเป็นข่าวออกไปนักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์
ภรรยาผู้กำกับ แล้วทีนี้ภรรยาผู้กำกับเขาก็บอกว่า ใช่ครับ
จริงฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลย

ไม่งั้นพวกเธอจะเดือดร้อนแน่นะครับ
แล้วก็มีการขึ้นมึงขึ้นกูอะไรในคลิปเสียงสนทนา
เอาเป็นว่าเรื่องความเข้าใจผิดตรงนี้เข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วแต่มันก็มีหนังสือคำสั่งไงคะ
มันกลายเป็นภูมิกับเองของสพลืออำนาจถูกเส้นในคดีนี้
ถูกเส้นในคลิปเสียงนี้ถูกย้ายไงคุณ
เพราะว่ามีหนังสือราชการมาเลยเป็นคำสั่งตำรวจภูทรภาค๓
สั่งให้พันธ์ตำรวจเอกชัชนันพรบุตรผู้กำกับการสพเลือมนาจ
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาค๓
แล้วก็ขาดจากการบังคับบัญชาทางตำแหน่งเดิมด้วยนะคะ
ศรีวราก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลครอบครัวให้ได้รับความปลอดภัย
แล้วก็สั่งให้กองปราบดำเนินการต่อ

คือเรื่องทรัพย์สินของผู้ตายไงคะที่ศูนย์หาย

สมุดที่บันทึกรายชื่อเจ้าหนี้ลูกหนี้

ตรงนี้ค่ะจะต้องไปดำเนินการต่อ
แล้วก็ประเด็นที่แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าถูกข่มขู่
ตรงนี้จะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแล
แล้วก็สอบสวนควบคู่กันไปด้วย
ส่วนหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงสนทนา
อันนี้ก็ตั้งกรรมการสอบเหมือนกันนะคะ
แล้วก็กรณีที่แพทย์ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือไม่
ซึ่งจะต้องทำประเด็นนี้ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตหายสงสัย
จะไม่เร่งรัดเรื่องของการดำเนินคดี
เพราะว่าคดีนี้ค่ะผ่านมานานพอสมควรแล้ว

ก็จะต้องให้เวลากับทางพนักงานสืบสวนสอบสวน
ทำงานอย่างรอบครอบด้วยนะคะ
สรุปคร่าวนะครับว่าข้อสงสัยที่ทางครอบครัว
จับพิรุธในคดีนี้มีหลายอย่างนะครับ
หนึ่งทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตที่หายไปเงินสดหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญคือสมุดบัญชีบรายชื่อลูกหนี้หายไปด้วย
ทางญาติติดใจสงสัยเอ๊ะเป็นลูกหนี้
เอาสมุดลายชื่อเหล่านี้ไปทำลายทิ้งหรือเปล่า
สองเรื่องของการตายแบบผิดปกติ

ถ้าฆ่าตัวตายจริงทำไมถึงต้องซับซ้อนขนาดนี้
ไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อยาแก้ปวดมากินหลายเม็ดหรือ
นายรณรงค์เมื่อวานพูดเลยไม่น่าจะซับซ้อนขนาดนี้

แล้วก็เรื่องของสามแผลที่ฟกช้ำที่ตา
สี่เรื่องของคลิปเสียงการข่มขู่
ห้า เรื่องของเพื่อนชายลูกสาวที่
เรื่องของเพื่อนชายลูกสาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองหายตัวไป
นะครับแล้วก็หกแม่บอกว่าไม่มีแนวโน้มที่ลูกสาวจะฆ่าตัวตาย
แล้วจะฆ่าตัวตายได้อย่างไรนะครับ

ครอบครัวก็เลยให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี

ทางครอบครัวเชื่อว่าไม่ได้ฆ่าตัวตายนะครับ
ฟังเสียงของพี่ชายผู้เสียชีวิตกันก่อนฮะ

สภาพศพที่มีรอยฟกช้ำที่ใต้ตา
ตัวนี้ผลชนสูตรศพก็เขียนไว้ชัดเจน
ว่าความผิดปกติภายนอกหมอติ๊กคำว่าพบ

ตามีเลือดไหลหน้าบวมอะไรพวกนี้นะครับ

ถึงแม้ว่าเราจะได้รับการอธิบายจากทางเจ้าที่ตำรวจว่าเป็น
ลำตัวด้านขวาทั้งแถบเนี่ย

ถึงแม้ว่าจะนอนตะแคงด้านนี้ลงไป

ทำไมมันไม่เป็นทั้งแถบทางนี้ซึ่งมันอยู่ต่ำเนี่ยนะครับ
ที่มันเป็นของเหลวเนี่ยมันต้องตกสู่ที่ต่ำ
ทำไมมันไปตกอยู่ตรงนั้นแค่นั้นนะครับแล้วส่วนหนึ่งที่ผมเห็นน่ะ
หมอไม่ได้ระบุไว้ในใบชนะสูตรก็คือแผลเล็กที่หางคิ้ว
แผลปริแตกตัวเนี้ยผมเห็นนะครับ ผมเห็นเพราะว่าผมไปดูศพอย่างชัดเจนเลยนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เก็บอะไรทั้งหมดแล้วคืนศพให้ญาตินี่แหละผมไปดู
เห็นชัดเจนเป็นแผลปีแตกนะครับแล้วก็จากผลการผ่าพิสูจน์ศพของโรงพยาบาลที่อุบลราชธานีเนี่ย
ก็บอกว่า บริเวณคอบริเวณสวงอกด้านบนเนี่ยมีเลือดคั่ง
ร่วมกับการตกเลือดของศพเนี่ยผมก็เลยสงสัยว่ามันเลือดคั่งเพราะอะไร
พี่ชายก็สงสัยเรื่องสภาพศพของน้องสาวนะครับส่วนผู้เป็นแม่
ก็ตอนนี้บอกเป็นกังวลเรื่องคลิปเสียงสนทนาที่ถูกข่มขู่นะครับเพราะว่าเกรงว่าครอบครัวจะไม่ปลอดภัย
และอีกเรื่องหนึ่งที่สงสัยก็คือวันที่ลูกสาวออกไปจากบ้านเนี่ย
ลูกยังพูดคุยกับแม่ตามปกติจากนั้นลูกก็ออกไป
ไม่นานก็มีเพื่อนชายของลูกสาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องเงินเดินทางถามหาลูกสาวที่บ้านนะครับ
นี่แหละค่ะเพื่อนชายเขานี่แหละเขามาตอนเช้าน่ะ ตันเขาไปเอาเขาลงจากรถแล้วเขา แม่ก็ว่าเขาไปเอาเอกสารอ้าว ทำไมหนีล่ะ ทำ
หนีคนเดียวล่ะ นัดนัดไว้แล้วทำไมหนีคนเดียวทำไมไม่เคลียร์ก่อนล่ะ แม่ ถ้าตัน
เป็นอะไรไป อย่าว่าผมนะ ถ้าตันไม่กลับมา อันนี้ใครพูดคะ เพื่อนชายค่ะ เพื่อนเขาค่ะ เพื่อนชายพูด ค่ะ ทำมาด้วยกันต้องรับผิดชอบด้วยกัน
ถ้าจะหนีทำไมไม่ชวนผม แล้วต้องรับผิดชอบด้วยกันสิ
ทำไมหนีคนเดียวถ้าพี่ไม่กลับมาถ้าพี่เป็นอะไรไปอย่าว่าผมนะ
ผมไม่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะแม่ พี่น่ะเขาเป็นคนที่มีพระคุณต่อผม
ผมไม่ไม่ใช่ผมทำหรอกถ้าพี่เขาเป็นอะไรไปเขาว่างั้น ค่ะ
อันนี้คือผู้ชายพูดค่ะแม่ยังไม่เอกใจเลย
ทำไมเขาพูดงั้นแม่แม่ก็ไม่ได้เอกใจ ค่ะ
พอลูกเสียชีวิตแม่ก็เข้าใจเลยค่ะ
ความหมายของเขาคำพูดเขานั่นค่ะ
คือคุณแม่บอกว่าตอนเช้าวันเกิดเหตุ สี่ เมษายนได้รับโทรศัพท์จากผู้ชายคนนี้
แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าอยู่ทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้นะครับ
แต่พอลูกสาวตายในวันนั้นเลยเข้าใจนะครับ
แล้วก็คุณแม่ยังเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เผาศพลูกสาวเนี่ย
เพื่อนชายคนนี้ที่ชื่อสันก็ยังเดินทางมาร่วมงาน
แต่หลังจากงานเผาศพก็ไม่เคยพบเห็นอีกเลยนะครับ
เคยไปตามหาเขาที่บ้านเพื่อถามปัญหาของลูกสาวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของแม่
ปรากฏว่าเพื่อนชายคนนี้หายออกไปจากบ้านของเขาแล้วนะครับ
ซึ่งครอบครัวก็อยากจะพบกับผู้ชายคนนี้เหมือนกัน
เพราะเชื่อว่าอาจจะรู้ข้อมูลบางอย่างของผู้ตายนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะนางสาวดวงจันทร์เนี่ยเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้
วิธีการของเขาก็คือไปกู้ยืมเงินจากในทุนมา

พอผู้กู้ใช้เงินมาก็เอาไปคืนในทุน

ทีนี้ครอบครัวเขาก็กังวลไงคะ

นางสาวดวงจันทร์จะต้องเอาเงินสองล้านสองไปคืนกับในทุน

แล้วก็เลยคิดว่าในทุนอาจจะมาก่อเหตุ
ฆาตกรรมนางสาวดวงจันทร์หรือเปล่า
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับในทุน
ปล่อยเงินให้กับนางสาวดวงจันทร์อีกทีนึงนะ

ในทุนคนนี้ค่ะคือนางสำรวยสมพงศ์

ใช่ค่ะคนนี้แหละเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของนางสาวดวงจันทร์เลย
แล้วก็นางสำรวยเนี่ยแค่ชื่อคล้ายกับภรรยาผู้กำกับเฉยนะคะ

โดยนางสำรวยก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยยืมเงินนางสำรวยไปทั้งหมดสองล้านสองแสน
แล้วที่ผ่านมาผู้ตายก็ส่งดอกตรงตามนัดทุกครั้งเลย
ล่าสุดนัดส่งเงินกันวันที่เกิดเหตุ สี่ เมษาประมาณ เจ็ดแสนบาท
ผู้ตายรับปากไงคะว่าจะเอามาให้ช่วงบ่าย
แต่มันก็มาเกิดเหตุแล้วก็ไม่ได้เอาเงินมาให้
ซึ่งทางด้านนางสำรวยก็ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีเจ้าหน้าที่
หนี้คนไหนมาทำร้ายมาฆ่านางสาวดวงจันทร์จนเสียชีวิต
เอาฟังเสียงเจ้าหนี้รายใหญ่หน่อยนะคะ
ก็ให้ตรงตลอด มีครั้งเดียวเลื่อนไปอาทิตย์หนึ่งช่วงหลังๆมาเนี่ยช่วง
ช่วงที่เขาจะเสียชีวิตใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยรู้สึกไม่ตรงแค่ครั้งเดียว
นอกนั้นก็คือคุยกันว่าขอขอต้นคืนเพราะว่าจะเอาไปให้ค่าช่างที่สร้างอาคารพาณิชย์นะคะ
วันที่เขาเสียชีวิตนะก้อนแรกก็คือขอเจ็ดแสนเขาก็รับปากว่าเงินกู้ออก

นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนายยุทธนาศรียางนอกหรือว่ายุทธถังแตก
ซึ่งถูกพาดพิงจากทางครอบครัวของนางสาวดวงจันทร์นะครับ
ว่าอาจจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด
นายยุทธนาก็เปิดเผยกับสื่อเหมือนกัน
รับที่ผ่านมา สี่ถึงห้า ปีได้ร่วมทำธุรกิจเงินกู้กับนางสาวดวงจันทร์จริง
มีหน้าที่คอยหาลูกค้า และก็หานายทุนมาให้กับนางสาวดวงจันทร์นะครับ
นางสาวดวงจันทร์ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการส่งดอกเบี้ยหรือคืนเงินให้กับเจ้าหนี้
โดยนางสาวดวงจันทร์ก็มายืมเงินประมาณ ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเหมือนกัน
ทำให้เขาต้องไปยืมเงินนายทุนมาอีกทอดหนึ่ง

เนื่องจากวันที่นางสาวดวงจันทร์เสียชีวิตได้นัดส่งดอกเบี้ยประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทกันในช่วงเย็น
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อนางสาวดวงจันทร์ได้
เขาก็ทราบว่านางสาวดวงจันทร์นั้นเสียชีวิตนะครับ
ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ต้องเก็บเงินจากนางสาวดวงจันทร์เอาไปคืนในทุนเขาเหมือนกันนะครับ
ฟังเสียงเขาชี้แจงเรื่องนี้หน่อยฮะ
ผมก็เป็นคนไปเอาตังค์จากญาติผู้ใหญ่มาให้เพื่อนลงทุนเพื่อเพื่อนจะเอาไปจ่ายให้ลูกค้าต่อไปประมาณ สองถึงสาม วัน
ตังค์ก็จะออกตามที่กำหนดไว้ครับผม
แล้วเขาก็จะเคลียร์ดอกเบี้ยแล้วก็ต้นเงินคืนผมก็เอามาคืนเจ้าของ
นายยุทธนายังบอกอีกนะครับว่าหลังจากผู้ตายเสียชีวิตแล้วครอบครัวก็ยังนำเงินมาจ่ายคืนให้ ห้าหมื่น บาท
จากนั้นก็เริ่มมีปัญหากันและเขาก็เริ่มดำเนินการฟ้องร้องนะครับ
เพื่อให้สามีของนางสาวดวงจันทร์ซึ่งจะได้รับมรดกของนางสาวดวงจันทร์ให้รับสภาพหนี้ที่เกิดขึ้นเกือบหกล้านบาทนี้
แต่เมื่อถึงวันนัดกลับเบี้ยวไม่ยอมจ่ายครับ
คิดว่าหนึ่งในสาเหตุหลักที่ครอบครัวของผู้ตายพยายามที่ไปเรียกร้องหน่วยงานต่าง
เพื่อต้องการที่จะไม่จ่ายเงินเจ้าหนี้ที่ขณะนี้ก็เริ่มจะมีการฟ้องร้องกันอยู่นะครับ
ตอนนี้คือมันซับซ้อนเนี่ยคุณคือนางสาวดวงจันทร์เขาเป็นคนกลางใช่ไหม
ในการไปเอาเงินทุนจากนายทุนมาแล้วก็เอาไปปล่อยให้ลูกหนี้กู้ยืมกันอีกครั้ง
เธอเป็นคนกลางเธออาจจะได้ส่วนต่างหรือได้ดอกเบี้ยอะไรก็ตามนะครับ
แต่ทีนี้มันมีคนผัวพันเยอะเพราะว่ามีนายทุนเยอะแล้วก็มีนายยุทธนาก็จะเป็นคนกลางอีกทีนึง
ระหว่างนายทุนกับนางสาวดวงจันทร์ก่อนที่นางสาวดวงจันทร์ได้เงินเสร็จก็ไปให้กับคนที่กู้ยืมอีก
ทีนี้ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เขาบอกว่าชาวบ้านเองเนี่ยก็เคยไปกู้เงินจากทกศมาให้กับนางสาวดวงจันทร์เหมือนกัน
เพราะว่านางสาวดวงจันทร์เขาจะให้ดอกเบี้ยไงคะ
พอชาวบ้านไปกู้จากทกศมาถูกแล้วก็มาให้นางสาวดวงจันทร์ไปปล่อยกู้ต่อ
แล้วนางสาวดวงจันทร์เขาคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสามสิบก็สูงอยู่นะคะ

ใช่ค่ะนี่แหละชาวบ้านเขาก็เลยเหมือนกับมีการไปกู้เงินมาให้กับนางสาวดวงจันทร์เหมือนกัน
แล้วชาวบ้านก็บอกด้วยบอกว่าเวลาที่มาทำสัญญามาเก็บดอกเบี้ยบางทีแม่หรือว่าสามีของนางสาวดวงจันทร์เนี่ยก็มาด้วย
ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ครอบครัวจะไม่รู้ว่านางสาวดวงจันทร์เป็นหนี้สินใครบ้าง
ส่วนเจ้าหนี้เงินกู้รายใหญ่ สิบเจ็ด คนที่เราเคยนำเสนอข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าเป็นเจ้าของมูลหนี้ทั้งหมดเนี่ยเก้าล้านบาท คือตรงนี้มันไปสืบเพิ่มเติมมาอีกนะคะ
นอกจากเจ้าหนี้รายใหญ่ สิบเจ็ด รายแล้วเนี่ยยังมีเจ้าหนี้รายเล็ก ๆ อีกอะค่ะ
ซึ่งมูลหนี้ตอนนี้ถ้านับรวมๆกันเนี่ยอาจจะมากกว่า เก้า ล้าน พุ่งไปถึง ยี่สิบ ล้านเลยนะคุณผู้ชม
ก็เลยทำให้คนในพื้นที่เชื่อว่าตรงนี้แหละเป็นปมปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้นางสาวดวงจันทร์เนี่ยคิดสั้นจนก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ